พี่เป็นเจ้าพ่อเจ้าพ่อฮ่องกง ฮ่องกง
ยังยังยังยัง ยัง เออ พี่เคิร์กครับ

หมังสีโสชื่อเกเหล่าไก่
南西周四给老盖。
ไล่สีสีไล่เอ็งเอ็ง

ถือว่าวันนี้เองจะต้องตายเหมือนหมาที่ร้องเองเอง
อ๋อ ตายเหมือนหมาข้างถนน ครับผม

ไล่สีสีไล่เอง

ลองกอง อะไรลองกองเอามาสองโลเอาสองโล สองโล

หยิบน้ำแล้วพ่นเป็นน้ำยาพิษ

เอาแล้ว รอ รอรอลองกองก่อน รอ

แบบนี้ก็ได้เหรอ
มังสีโสซี่เกเหล่าไก
ไล่สีสีไล่เอ็งเอ็ง

ขอผมเปลี่ยนเป็นเจ้าพ่อลองกองเลยได้ไหม

เอ้ยไม่เป็นไร ได้แล้วได้แล้ว ได้ได้ได้

อะไรเราก็

อยู่ที่ผมภาค หมาสีโสชื่อเก๋เหล่าไก่ อ๋อ

ไหล่สีสีลองกอง

เหล่าไก่ ลองกอง ลองลองกองครับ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
ไม่คุณจินตนาก็บอกว่าเล่นได้แล้ว
เอ้าแล้วเข้ามาพูดพลาดผมก็ตกใจ

เออ เจ้าพ่อลาสเวกัส เอาอย่างวะ

ปุ๊กกู ระเบิดฝุ่น อะไร

จะบอกให้นะ ไม่อยากจะอวด หนูเนี่ยทำกับข้าวเก่งกว่าคุณนายอีก ก็คุณผู้ชายสิบอกกินหมดเกลี้ยงทุกวัน อ่ารู้ได้ไงใครบอก โอ้
แสดงว่าอร่อย อ๋อแน่นอน แล้วหนูนะยัง

กว่าคุณนายอีกอะพี่ อย่าบอกนะว่าคุณผู้ชายบอกอะ

นี่สันในหมูราคาถูกไม่แพง

แน่ ซี่โครง เดี๋ยวเดี๋ยว เออ

เอานี่ไอ้ลองกองมึงนั่นแหละ
นี่ซี่โครงหมูราคาถูกที่สุด

อ๋อหมูเรือหมูโบ๊ท

อันนี้ราคาถูกมากน้องซื้ออันนี้ไปทำให้กับเจ้านายกิน
อันไหนถูกที่สุด นั่นน่ะสิหมูสามแบบนี้แบบไหนราคา ถูกที่สุด คำ
นั่นแหละสิหมูสาแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด